คือท่านนี้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้ง
ทุกครั้งที่ออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกับพูดแทนใจคน

พลตำรวจโทเรวัตท่านบอกว่า
คือส่วนตัวเนี่ยรู้มาว่าตำรวจชั้นผู้น้อยที่ไปร่วมงาน
พอได้ยินเสียงปืนดังต่างก็ตกใจและคงไม่กล้าทำอะไรที่มันนอกเหนือกฎหมาย
เพราะถ้าเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่เหมือนที่เก๋าเกมอย่างนี้ค่ะ
ก็คงยิงตอบโต้วิสามันหน่องไปตั้งแต่คืนวันเกิดเหตุแล้วคงไม่ปล่อยให้หลบหนี
แล้วให้ตำรวจระดับในพลรองพบตรทั้งบิ๊กโจ๊กบิ๊กต่อ
ต้องมาล่าตัวหน่องและวิสามันตามหลัง ท่านก็บอกว่าให้กำลังใจตำรวจที่ทำคดีนะคะ
ขอให้ทำคดีอย่างตรงไปตรงมาไม่ต้องกลัวใคร
แล้วก็ฝากไปถึงตำรวจที่ร่วมงานเลี้ยงด้วยว่าพูดความจริงเถอะ
พูดความจริงไปเลยเพราะว่าระดับความผิดมันไม่เท่ากัน

ขอให้การไปตามข้อเท็จจริงเลยมันระดับเลเวลความผิดเนี่ยมันจะแตกต่างกัน
นะครับไอ้คนที่ เสียงปืนปั้งแล้ววิ่งหนีเป็นแมวเลยเนี่ยนะ
ไอ้นี่ก็อีกเรื่องหนึ่งส่วนไอ้คนที่ล็อกตัวมือปืนได้แล้ว
ผมก็ชมเชยนะไอ้ผู้กองเนี่ยถือว่ามันล็อกมือปืนได้แล้ว
แต่มีการเปลี่ยนใจกันพากันหนี ไอ้กลุ่มนี้ก็จะมีความผิด
แต่มันไม่ได้ความผิดร่วมกันฆ่านะมันก็จะติดคุกน้อยหน่อย
อย่างมากก็ไม่เกินสิบปีแล้วนะฮะไปรู้ว่าพวกคุณไม่ได้วางแผนที่จะไปฆ่าอะไรนะ
แต่ว่าสถานการณ์มันอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับ เรารับสภาพเนี่ยมันติดน้อย
รับสาภาพมันเท่ากับโทษกึ่งหนึ่งผมถึงแนะนำอย่างนั้น
โลกโซเชียลก็เลยมีการนำคลิปสมัยที่พลตำรวจโทเรวัต
ขึ้นรับตำแหน่งเป็นผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
คลิปงานเลี้ยงท่านกล่าวเอาไว้บนเวทีน่าสนใจมากลองฟังดูค่ะ
นับตั้งแต่วันนี้นะครับอดีตใครจะเป็นอย่างไร
เริ่มต้นกันใหม่นับตั้งแต่วันนี้ นะครับแล้วต่อไปเนี่ยกราบเรียนท่านสจ.
ท่านนักการเมืองท่านอดีตรัฐมนตรีนะครับ จังหวัดกาญจนบุรี
ถ้าผมยังดำรงตำแหน่งอยู่ที่นี่นะครับ เพียงท่านเดือดร้อนมา
ตำรวจต้องไปหาท่านที่บ้านท่านไม่ต้องมานั่งรอที่โรงพัก
ไม่เต็มไปมากเรื่องเจ้าขุนมุนนายนะครับของหายได้รับความเดือดร้อน
เนี่ยตำรวจต้องไป นี่ค่ะ ตอนนั้นติดยศพลตำรวจตรี
แล้วก็ลงพื้นที่ กาญจนบุรีคุมจังหวัดนั้นก็ใจใจนะฮะ อืม ค่ะ
อดีตเป็นยังไงไม่สนใจจากวันนี้ไปเริ่มต้นกันใหม่
และตำรวจต้องเป็นที่พึ่งให้ประชาชน